ทุกผู้ชมครับดูความต่อเนื่องจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ราชบุรีหน่อยนะครับ
ในพื้นที่เทศบาลเมืองนะครับ
นายทวีไกรคุบอดีตรัฐมนตรีอดีตสสรัชบุรีหลายสมัย
วัยแปดสิบปีในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
วันนั้นขับรถเบ้นไปบอกว่าจะไปซื้อหนังสือพิมพ์กับก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวจะเอาไปกินที่บ้านสวน แล้วก็ไปชนจักรยานยนต์ของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง
วัยสิบหกปีนะฮะที่ขี่มารถก็ล้มคว่ำ
ชาวบ้านก็มาช่วยกันถ่ายครกถ่ายคลิปเอาไว้ไปลงโซเชียลนะฮะ
เต็มไปหมดนะแต่ปัญหากันมันเกิดขึ้นก็คือ
คุณทวีบอกว่าอย่างนี้นะผมเสียหาย
เพราะว่าคลิปแล้วก็เรื่องราวที่ลงเนี่ยกล่าวหาว่าผมชนแล้วหนี
ผมไม่ได้หนีแต่ผมไปหาที่กลับรถ
โอ้โหนี่คุณทวีเดือดเลยนะตอนที่แถลงข่าวบอกว่าเป็นสังคมโซเชียลบัดซบ

ผมไปหาที่กลับรถแล้วก็มาช่วยเด็กนะครับ พยายามจะพาเด็กไปโรงพยาบาล
แล้วมันมีจุดจุดหนึ่งนะนอกจากเรื่อง หนีไม่หนี มาถ่ายภาพเขาทำไม
มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่คุณทวีแถลงออกมาเมื่อวานนี้เนี่ย
คือคุณทวีบอกว่า ผมเนี่ยพยายามจะพาเด็ก ไปโรงพยาบาล
เพราะเห็นว่ารถกู้ภัยที่มาถึงแล้วจะช่วยเด็กเนี่ย
ประถมพยาบาลเด็กที่บาดเจ็บจากรถล้มเนี่ยโอ้โหอุปกรณ์มันสกปรกเหลือเกิน
ผ้าผ้าในการทำแผลมันไม่สะอาดอะคุณภาคภูมิ
กู้ภัยที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาก็เดือดร้อนสิทีนี้ ใช่ค่ะ
วันนี้เขาออกมาชี้แจงนะครับแต่ท่านฟังนี่ก่อนเอาฟังย้อนไปฟังที่คุณท
แถลงเมื่อวานนี้แล้วมันมีท่อนหนึ่งที่ไปพาดพิงกู้ภัยเขาเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวท่านฟังก่อนนะฮะ นี่รถกู้ภัย นี่รถกู้ภัยนะครับแต่ในรถเนี่ยสกปรกมาก สกปรกมากอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย

เออนี่นี่กำลังพันอยู่เลยใช่ใช่กำลังพันอยู่
ฮะเนี่ยสกปรกดำเลยฮะ นะฮะ

เนี่ยรถเนี่ยสกปรกมากเลย
เป็น น้ำมันรถอะไรไม่รู้เยอะแยะนะ
นี่เขานั่งรถนี่รถกู้ภัยนะครับ
คือสิ่งที่คุณทวีพยายามอธิบายว่าพยายามดูแลช่วยเหลือเด็กอย่างดี
ทำให้วันนี้ทางกู้ภัยต้องออกมาชี้แจงนะครับ
นายวิไลวงประเสริฐผู้จัดการหน่วยมูลนิธิสว่างสาธารณกุศลสถาน
กู้ชีพกู้ภัยสว่างรัชบุรีแล้วก็สมาชิกด้วยนะครับ
ที่ไปร่วมกันช่วยเหลือเด็กในวันนั้นต้องออกมาแถลงข่าวบอกว่าขอความเป็นธรรม
ยืนยันว่าเครื่องมือการแพทย์ที่ใช้ไม่ได้สกปรกใช้ของใหม่ทั้งหมด
บรรจุในหีบห่ออย่างดีซื้อมาจากห้างร้านที่ส่งโรงพยาบาลโดยเฉพาะ
ที่นายทวีบอกว่ารถกู้ภัยของเขาสกปรกมีถังน้ำมันนั้น
ก็เพราะว่ารถคันนั้นนอกจากจะเป็นรถปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วยังเป็นรถอุปกรณ์ตัดห่างด้วย
แล้วก็มีถังเครื่องไม้เครื่องมือมีสายอุปกรณ์ตัดทาง
ก็เลยทำให้ถูกมองว่าสกปรกจริงแล้วไม่ใช่เลยไม่ได้สกปรก
นี่ฮะเห็นไหมเขาเอาอุปกรณ์มาให้ดูเลยว่าเนี่ยในรถเขาเป็นอย่างนี้
ใช่แล้วก็บอกด้วยบอกว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยคือได้มาตรฐานนะ ใช่
แล้วเด็กที่บาดเจ็บก็ไม่ได้มีอาการหนักนะก็เลยทำแผลให้ที่เกิดเหตุ
พยายามจะประถมพยาบาลเบื้องต้นถ้าเขาไปเจอเคสแบบอาการหนักหนักเขาก็ไม่ได้ทำ อืม อ่า
แม้เขาจะมีอุปกรณ์แบบนี้แต่เขาก็ไม่ได้ทำเพราะเขาก็จะประสานให้รถพยาบาลมารับคนเจ็บแทน
รถที่เขาไปช่วยเหลือเมื่อวานที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ เป็นรถของอาสากู้ภัย
ซึ่งทำกันเองลงทุนกันเองด้วยไม่มีเงินเดือนนะครับทำด้วยจิตอาสา
แต่ต้องมาถูกนายทวีพาดพิงทำให้พวกเขาเนี่ยหมดกำลังใจ
เครื่องมือแต่ละอย่างนั้นขอยืนยันว่าของใหม่ทั้งหมด ไม่มีของเก่า ไม่มีรีไซเคิลแล้วนำมาใช้นะครับ เพราะเครื่องมือการแพทย์ใช้แล้วต้องทิ้งของเรานะครับ
เป็นเครื่องมือปฐมพยาบาลเบื้องต้น นะครับ

ไม่มีใครนำของที่ใช้แล้วกลับมาใช้อีกอย่างแน่นอน

นะครับก็ขอความเป็นธรรมให้กับทางเรานิดหนึ่งนะครับ
อันนี้เรื่องอุปกรณ์ไม่สะอาดที่ถูกพาดพิง

แล้วก็มีที่คุณทวีพูดถึงเอาไว้ก็คือว่า
ตอนที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย
กู้ภัยมาถึงไปถ่ายคลิปเขาทำไม
ในคลิปที่เขามีการแชร์กัน

คุณเป็นใครคุณมาถ่ายคลิปผมทำไมลบได้ไหมเนี่ย
แล้วเมื่อวานคุณทวีก็แถลงข่าวบอกว่า
ที่ต้องไปถามอย่างนั้นก็เพราะว่าเขาไม่มั่นใจว่า
มีคนจะที่ประสงค์ร้ายกับเขาหรือเปล่า
มาคอยตามถ่ายคลิปแล้วเอาไปทำให้เสียหาย
นายสารวุฒิคงทนเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย
มูลนิธิสว่างรัชบุรีเป็นคนถ่ายคลิปในวันนั้นนะฮะ
เขายืนยันว่าคลิปทั้งหมดที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์
ไม่มีการตัดต่อนะฮะ ที่คุณทวีบอกว่าถูกตัดต่อทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ย
เขายืนยันว่าไม่มีการตัดต่อหลังเกิดเหตุเขาวิ่งไปช่วยน้องที่บาดเจ็บ
ซึ่งตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่ารถเบนท์อยู่ที่ไหน
มารู้ตอนที่มีพลเมืองดีบอกว่า เขาเนี่ยได้ขับรถตามรถเบนท์ไป
เพื่อให้คนชนเนี่ยย้อนกลับมาดูคนเจ็บซึ่งพอกลับมาถึงเขาก็ไม่รู้ว่า
คนขับรถคือนายทวีไกรคุบ เขาก็ทำตามหน้าที่
ก็คือถ่ายคลิปไว้เพื่อเป็นหลักฐาน เผื่อที่จะต้องเอาไปให้ตำรวจ
แล้วช่วงนั้นมันก็ชุลมุนมากมีการเคลื่อนย้ายรถจากจุดเกิดเหตุ
แล้วยังไม่รู้ว่าใครถูกใครผิดเขาก็ต้องถ่ายเอาไว้
ยืนยันว่าไม่มีการตัดต่อคลิปนะ แล้วพอมีข่าวว่า
เนี่ยนายทวีบอกว่าจะฟ้องกู้ภัยที่ถ่ายคลิป โอ้โหเขาบอกว่าเขาเครียดเลยตอนนี้

ฟ้องกลับเพราะในคลิปคือความจริงทุกอย่างที่ผมพูดผมไม่ได้ตัดต่อนะครับ
วันนี้ที่แถลงข่าวนี่แม่ของนายสารวุฒิคนที่ถ่ายคลิปนี่
ต้องมาคอยดูลูกชายเลยนะฮะใช่ค่ะบอกเป็นห่วงลูกเนี่ยโอ้โห
ปกติก็ทำงานซ่อมรถจักรยานยนต์ช่วยพ่อซ่อมรถที่ร้าน
ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สี่ร้อยเมตรแล้วก็มาทำงานเป็นอาสากู้ภัยด้วย

ใช่แล้วก็ไม่คิดไงว่าเวลาที่ลูกมาคอยช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ย
มันจะกลายมาเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขนาดนี้
ถ้าต้องถูกฟ้องนี่จะทำยังไงเนี่ยอย่างนี้แม่ก็เป็นห่วงนะครับ
เดี๋ยวเขาต่อกันที่รายการถามตรงกับคุณจอมขวัญด้วย
เดี๋ยวท่านรอฟังแป๊บหนึ่ง
สรุปเหตุการณ์หน่อยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
นายทวีไกรคุบในวันนั้นนะครับได้ขับรถเบนส์ไปตามถนนเรียบคลองชลประธาน
มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นสี่แยกนะฮะอ่า
ทำเป็นภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ก็ไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ที่มีเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีขี่มา
รถจักรยานยนต์ก็ถลายไปไกลพอสมควร
ส่วนเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีคนขี่จักรยานยนต์บาดเจ็บนะฮะ
รถของนายทวีตอนนั้นขับตรงต่อไปนะครับยังไม่ได้หยุดนะฮะ
ขับไปประมาณเจ็ดถึงแปดร้อยเมตรแล้วถึงจะวนกลับมาตรงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ย เด็กที่บาดเจ็บหรือว่าหลายคนที่อยู่ตรงนั้น
อาจจะเข้าใจว่านายทวีขับหนีชนแล้วหนีมีคนเนี่ยพยายามขับตามไปด้วย
แต่นายทวียืนยันว่าเขาไม่ได้หนี คือจะไปกลับรถ
เพราะถ้าจอดตอนนั้นเลยเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ก็เลยขับเลยไปก่อนเพื่อหาจุดกลับรถแล้วกลับมาช่วยเหลือมาดูแล
พอวนรถกลับมาก็ เลี้ยวขวาตรงแยกที่เกิดเหตุไปยังจุดที่คนขี่จักรยานยนต์นั่งพัก
แล้วก็มีกู้ภัยเข้ามาช่วย นายทวีก็จอดรถลงไปดูคนเจ็บ
นายทวีบอกว่า บอกให้เด็กเนี่ย มานั่งรถเขาเพื่อจะพาไปโรงพยาบาล
เพราะว่าเห็นแล้วว่ากู้ภัยที่มาเนี่ยรถกู้ภัยสกปรกมากอุปกรณ์ก็สกปรก
กลัวว่าแผลเด็กจะติดเชื้อแต่เด็กบอกว่าไม่ไปจะรอแม่ก่อน
นี่ฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยทำแผลให้เด็กต่อ นายทวีบอกว่าพอเห็นอย่างนั้น
บอกว่าจะรอแม่เขาก็ร้อนหมายถึงแดดมันร้อนอะไรพวกนี้
เขาก็เลยไปนั่งรอในรถเผื่อเดี๋ยวแม่เด็กมาอะไรมาจะได้คุยกัน
ระหว่างนั้นมีรถกู้ภัยคันสีแดงคันหนึ่งที่เขาเห็นว่าเด็กเนี่ย นั่งทำแผลอยู่หลังรถเนี่ย
ขับออกไป นายทวีเลยบอกว่าคิดว่าพาเด็กไปแล้ว ก็เลยขับรถตาม
กำลังจะไปโรงพยาบาลหรือยังไงเนี่ยเขาคิดว่าอย่างนั้น
ข้างทางตอนนั้น แล้วก็เป็นเหตุการณ์ในคลิปที่จะเห็นว่ามี ผู้หญิง
มีตำรวจมาเดินตรงเดินตามอะไรพวกเนี้ย นายทวีเขาบอกมันหลายช่วงหลายตอนอะ ค่ะ
ตอนนั้นเหตุการณ์ ใช่แต่คือต้องบอกก่อนว่าณตอนนี้ที่นายทวีเข้าใจว่าเด็กอยู่
บนรถคันนั้นจริงคือเด็กไม่ได้อยู่ไงคะ

ว่าเด็กเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นรถกู้ภัยคันนั้นไป
อันนี้คือคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็ประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดที่นายทวีได้ชี้แจง
แล้วก็เป็นคำบอกเล่าของคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
จะจริงไม่จริงฝั่งไหนจะจริงมากจริงน้อยอะไรยังไง ท่านผู้ ชมก็ ลองดูเอานะครับ แต่ทีมข่าวของเราลองอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเอาตามตามหลักพื้นที่นะ มีขวา ไปด้วยเร็ว ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลองอย่างนี้ สมมุติว่า ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุตรงจุด สี่แยกเลย
แยกตรงที่ คุณทวีเขาขับรถไปตามถนนเรียบคลองชลประธานแล้วถึงสี่แยกแล้วไปชนจักรยานยนต์
ทีมข่าวของเราลองดูว่าถ้าเราเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นแล้วเราขับเลยไปจะมีจุดกลับรถอยู่ตรงไหน
อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะต้องไปกลับรถไกลแบบเจ็ดร้อยเมตรแปดร้อยเมตรแบบที่นายทวีบอกหรือเปล่านะคะ
ก็เราก็ลองขับดูนะครับถามชาวบ้านด้วยนะชาวบ้านบอกว่าคือถ้าเลยไปสักร้อยเมตรมันก็มีที่กลับรถอะ
เราก็ลองค่อยไปดูนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แล้วเราจะลงมาดูคนเจ็บจะแบบไหนอะไรยังไง
ขับไปพบว่าถ้าจะกลับรถจริงนะถ้าไม่มีจุดกลับรถนะ เห็นไหมฮะ มันก็มีซอย มีซอยที่ จะเข้าไปแล้วก็ กลับรถได้
ตลอดเส้นทางกว่าจะไปถึงเอานู่นเลยแปดร้อยเมตรที่เป็นจุดกลับรถที่ว่าคุณทวีบอกไปกลับรถอีกแปดร้อยเมตรมันก็มีจุดกลับรถอยู่
ที่ที่เขารู้สึกว่าเขายูเทิร์นได้ง่ายก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับท่านผู้ชมครับ
อย่างน้อยก็ต้องจอดดูคนก่อนครับ เรื่องรถไว้ที่หลังเพราะว่ายังไงคนเจ็บก็สำคัญกว่า
อย่างกรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าที่เขาไม่จอดเนี่ยเขาบอกว่าบริเวณเนี้ย
เดี๋ยวมันจะเกิดทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนกลัวรถตรงรถติดเขาเลยขับไปประมาณแปดร้อยเมตร
ผมว่าผมว่ามันไกลไปนะครับ ถ้าสักสักห้าสิบเมตรผมว่ามันก็ยังโอเคนะ แบบจะชนแล้วปุ๊บถ้าถ้ารถมันติดจริงผมว่าไปจอดข้างหน้าก็ได้
ตรงที่มันว่างหลบไปชิดซ้ายชิดขวาอะไรก็ได้นะผมว่า
เพราะอย่างเนี้ยมันห่างห่างออกไปจากจุดเกิดเหตุมันประมาณร้อยเมตรอะมันจะมีซอยเลี้ยวเข้าหมู่บ้าน

ตรงนั้นมันสามารถกลับรถได้ไหมครับคุณพี่ ครับครับ
กลับได้ครับตรงนี้ผมว่า มันจะมีข้างหน้าก็ไฟแดงก็กลับได้
แต่อันนี้คือเราแค่ลองสำรวจพื้นที่ให้ดูว่าถ้าจะกลับรถเนี่ยมันก็มีจุดหรือว่ามีซอยที่จะกลับรถนะ
แต่มันก็เทียบกันไม่ได้นะว่าแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันไง
เรื่องความถนัดหรือว่าความรู้สึกว่าเราจะกลับตรงไหนแล้วเราจะสะดวกในตอนนั้นอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมพอฟังเรื่องนี้มาแล้วเนี่ยจริงๆวันนี้ตอนประมาณทุ่มกว่าๆเนี่ย
คุณทวีมาเป็นแขกรับเชิญในรายการถามตรงๆเผื่อคุณผู้ชมไม่ได้ดูรายการถามตรงๆ
วันนี้ตัดบางช่วงบางตอนแต่ต้องบอกเลยนะว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ดุเดือดมากๆเหมือนกัน
ส่วนไอ้เรื่องคลิปที่บอกว่าตัดต่อเนี่ย คุณจอมขวัญก็ถามไงเอ๊ะปกติคุณท
ดูอ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์แล้วได้เสพข่าวผ่านโซเชียลบ้างไหม
คุณทวีบอกว่าผมไม่ได้ดูหรอกส่วนใหญ่ผมรู้ก็จากคนที่มาถาม
จากสื่อที่มาถามนี่แหละเดี๋ยวลองฟังช่วงนี้ที่คุณทวีให้สัมภาษณ์ค่ะ

อ่าหยุดแล้ว ทำไมไม่ลงอะ อะ แล้วก็ มองไปรถในรถก็ ไม่มีเจ็บอะไรมากมายเข้าใจไหม
เราก็ต้องรีบไปดีกว่าแล้วมานี่ไปนั่นมันมีอยู่อะไรรถก็ขวางทางกันอยู่
เดี๋ยวคือที่บอกรีบไปดีกว่าคือรีบไปกลับรถหรือรีบไปเลย
รีบกลับรถนะแล้วอย่างที่บอกไป เมื่อกี้ใน นะ อ๋อ ค่ะ
รีบกลับรถไปสักห้าร้อยเมตรได้มีทางเข้าผมก็เลี้ยวมานี่แล้วไปจอดอีกฝั่งหนึ่ง พอ
พอกลับรถมาเสร็จแล้วก็ลงไปดูเขาใช่ไหมหรือว่านั่งรอในรถฮะ
ไปดูเขาหน่อยไปดูเขาแล้วถามเขาว่าเจ็บอะไรไหม
บอกผมผิดเองให้เขาสบายใจผมรับผิดชอบทุกอย่าง
มาให้ผมเปิดกระจกแล้วแล้วบอกว่าชื่อทวีไกรคุป
ผมเป็นคนไม่เคยอ้างชื่อไหนหรอกถ้าผมออกจากราชบุรีแล้วเนี่ยนะ
ผมพยายามไม่อยากให้คนรู้จักว่าผมชื่อทวีหรอก
ผมต้องการเป็นส่วนตัวของผม ไม่เคยอ้าง ชื่อหรอก เข้าใจเข้าใจ
ท่านเห็นเหรอคะว่าอุปกรณ์เขาสกปรกขนาดนั้น
เห็นสิก็มองเห็นน่ะรถก็เปิดท้ายอะ
คราบน้ำมันเยอะแยะอะไรลุงรังไปหมดเลย

ไม่เขาอาจจะเก็บอุปกรณ์หลายอย่างแต่ว่าไอ้ไอ้
ไม่ใช่ ไม่มี อุปกรณ์อะไรหรอกไม่มีอะไรเท่าไหร่หรอกอุปกรณ์ ทำแผล
มีอะไรไม่รู้เขละน้ำมันเยอะแยะเลย
สกปรกผ้าสกปรกเลยใช้หลายครั้งแล้ว

ภายในครับผม อ่า

แล้วก็อยากจะบอกว่าอย่าเปรียบเทียบผมเลย
มูลนิธิผมมันยากจนไม่เหมือนมูลที่ใหญ่

นะครับในฐานะคนชอบชอบกัน
ไม่น่าใส่ผมถึงขนาดนี้

รอแม่แม่พาไปไม่ต้องมาเสียตังค์ไอ้ตรงนี้
ไม่อันนี้อันนี้แล้วแต่ต้องเป็นแม่กับน้องเขาพูด

ในส่วนของอุปกรณ์ต่างของเขาเนี่ยนะคะเขามีคำอธิบายแล้วนะ

ไม่รู้ไอ้ตุ้มเหล็กๆนะนะน้ำมันเคลือบหมดเลยเต็มหมดเลยพื้นพื้นแน่นอน

ยืนยัน มันมีกล่องมีตู้อะไรที่เราอาจจะไม่ได้ อ่ามันมีกล่องมีตู้อะไรที่ เราไม่เห็น ผมไม่มา คนให้ร้าย
ใครหรอกไม่มีประโยชน์อะ อ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวฉันพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเพราะว่ามันมันอ่ามันมันมีประเด็นด้วยว่า ผมไม่ได้มีอะไรกับเขา
แต่เห็นอย่างนี้บอกอย่างนี้แหละให้สังคมได้รับรู้
นี่ค่ะคุณผู้ชมในรายการถามตรงนะคะ

คุณทวีอาจจะใช้คำที่ทำให้คนฟังเองก็เข้าใจผิดนะ
อย่างที่บอกว่าจะต้องรีบไปผมชนแล้วจะอยู่ทำไมก็จะต้องรีบไป
คุณจอมขวัญต้องถามย้ำรีบไปในที่นี้หมายถึงรีบไป

คำชี้แจงจากทั้งคุณทวีแล้วก็ฝ่ายที่ถูกพาดพิง